กันด้วยคุณแม่คนนี้บ้างดีกว่านะคะ สวยแซ่บไม่เปลี่ยนเลยสำหรับซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ ดูเหมือนหัวใจของเธอเนี่ยก็ไม่เคยเหี่ยวแห้งเช่นเดียวกันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีภาพเจ้าตัวจุ๊บกับหนุ่มหล่อตาน้ำข้าวแววมาว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีดีกรีเป็นถึงนายแบบเลยนะ
หลังมีภาพน่ารักที่อยู่กับคุณพ่อยังหนุ่มคุณไม้พิรัตน์นะ
ซาร่าก็เผยว่าทุกครั้งที่ไม้นะกลับมาเมืองไทย
ก็จะให้คุณพ่อคุณลูกเขาได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
ส่วนเรื่องโรงเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างทั้งคู่ก็แบ่งกันรับผิดชอบค่ะ
เพื่อนค่ะเพื่อนไม่มีอะไรเป็นน้องแล้วกัน
ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือเป็นเพื่อนหมดค่ะเป็นเพื่อนหมดยังยังไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนใด
ถ้ามันยังไม่ใช่แบบที่สุดเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะพูดทำไมอะไรอย่างนี้
คือถ้ามันไม่ใช่ผู้ชายที่เราแต่งงานด้วยหรืออะไรด้วย
เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งพูดแบบอะไรมากมายดีกว่า
ก็เข้าใจเธอหน่อยแล้วกันนะคะเรื่องความรักขอเก็บไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัวก็แล้วกันค่ะ